มีฝรั่งหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่

ด่าบุพการีด้วยอะค่ะ ล่าสุดนะคะทางประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตบอกว่า
ตมภูเก็ตตำรวจสพวิชิตไปตรวจสอบ
แล้วก็ตามตัวชายชาวต่างชาติคนนี้นะคะแน่นอนค่ะ
ต้องถูกแจ้งข้อหาไม่สวมหมวกนิรภัยขณะขับขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็เรื่องของประกาศคำสั่งของทางจังหวัดภูเก็ตนะคะ
เรื่องของการใครที่ไม่ใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า
จะต้องมีโทษปรับอะนะคะก็ต้องเรียกตัวชายชาวต่างชาติคนนี้
มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการของทางจังหวัดด้วย
ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ อืม อ่ามีหญิงสาวคนหนึ่ง